จะสาดซัดสิงห์จนต้องกลับบ้านมือเปล่า
รู้กัน สิบ ตุลาคมนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที